มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มีคนโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยสำหรับคุณผู้หญิงที่เฝ้าร้านอยู่คนเดียวหรืออยู่บ้านคนเดียวนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะอยู่ร้านร้านเธอขายอุปกรณ์มือถือค่ะ
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุการณ์มาโพสต์ให้ดูคือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย

เข้ามาในร้านแล้วพยายามจะล็อกประตูร้านอยู่กับเธอสองคนนะคะ

เนี่ยค่ะคือแฟนของเจ้าของแฟนของผู้หญิงคนนี้ที่เขาขายโทรศัพท์มือถืออยู่ในร้านด้วย

นะคะช่วยได้ทันล็อกตัวผู้ชายคนนี้

คือท่าทางไม่ดีตั้งแต่เดินมาแล้วค่ะ

ใช่แล้วถ้าเกิดว่าแฟนนุ่มเธอไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย
ผู้ชายคนนี้จะทำอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้

คุณสุภาพรหรือคุณแนนค่ะเจ้าของร้านมือถือย่านลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง
บอกวันนั้นนั่งอยู่กับแฟนอยู่ในร้าน
แต่เธอสังเกตเธอบอกผู้ชายคนนี้ไม่ได้เพิ่งมา
วนมาหลายรอบแล้วเขาเลยผิดสังเกต
ก็เลยระวังตัวอยู่แต่อยู่มาเปิดประตู
ปกติเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อของซื้อผ่านกระจกเลื่อนด้านหน้า
แต่ผู้ชายคนนี้เข้ามาแล้วพยายามจะล็อกประตู

แฟนก็รีบวิ่งมาล็อกตัวเลยค่ะพยายามจะหนีนะแต่สู้ไม่ไหว
สุดท้ายอ้างว่าไงรู้ไหมบอกเข้าผิดบ้าน
เข้าผิดบ้านแฟนบอกอะงั้นบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปส่ง
พอแฟนเดินไปส่งก็บอกทางวกไปวนมาหาไม่เจอ
สุดท้ายไปเจอคนที่อยู่บ้านใกล้กับผู้ชายคนนี้ค่ะ

แล้วเมื่อกี้จะไปทุบรถบ้านข้างด้วยแต่เขาห้ามกันไว้ทัน
เนี่ยค่ะแล้วก็มาถึงจุดนี้มาก่อเหตุที่ร้านขายโทรศัพท์นี่แหละค่ะ
แต่คุณแนนกับแฟนก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะ
เอาคลิปนี้มาลงไว้เพื่อเตือนผู้หญิงที่เฝ้าร้าน
หรืออยู่บ้านคนเดียวระวังให้ดีหรือล็อกประตูให้ดีด้วยค่ะ